ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นแถวหนองจอกกรุงเทพนะฮะ
รถเก๋งสีดำคันหนึ่งเนี่ยขับออกจากซอย แล้วมีจักรยานยนต์เนี่ยมาหน้าซอย ค่ะ
เบรกไม่ทันก็ชนปึ้งเข้าไปคือมันก็น่าจะลงมาเคลียร์มาคุยกันใช่ไหม
แต่เหมือนรถเก่งคันนี้เขาถอยหนี ถอยยาวเลยนะ ค่ะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่มากับจักรยานยนต์คนนั้นขี่รถไล่ตามแล้วยิงใส่ด้วยนะฮะ โอ้
อะไรจะขนาดนั้นอะลองไปดูนะครับ
จักรยานยนต์ตรงนี้ก็ขี่ไล่ตามเหมือนกับไล่ยิงกันด้วยนี่
เห็นไหมฮะค่ะพอปึ้งชนแล้วถอยเลยนะ
คือปกติถ้าเกิดเราชนอย่างนี้เราก็ต้องลงมาเคลียร์ก่อนใช่ไหม
ใช่ จะเรียกประกันจะอะไรก็ว่าไป
นี่อีกมุมหนึ่งจากด้านในของร้านเป็นร้านขายยางในซอยเรียบวารียี่สิบเอ็ด
หนองจอกกรุงเทพ คือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นภาพกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่ตามไปเนี่ย
ยิงปืนใส่รถเก๋งไปตลอดทางด้วยนะครับ
รถเก๋งก็พยายามขับหนี แล้วมีกล้องมุมนึงนี่เห็นไหมมี
เมื่อกี้จะเห็นเด็กวิ่งอยู่สองคน ใช่น่าเป็นห่วงเด็กเลยอะ
ขอดูภาพตอนต้นหน่อยของมุมเนี้ยนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ย นี่คือไล่ยิงนะ โอ้
ดูสิฮะโชคดีไม่โดนเด็กวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะ
คือถ้าย้อนไปดูก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถเก๋งคันสีดำคันนี้ก็เหมือนกับขับมาเพื่อจะออกจากซอยแบบไม่ได้มีท่าทีเร่งรีบอะไรนะ

ไปแล้วเนี่ยถอยแบบเร่งรีบเลยค่ะแล้วคงไปมีที่กลับรถหรือยังไงแบบมุ่งหน้าแบบปู๊ดไปเลยนะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ซอยที่เกิดเหตุเนี่ยได้คุยกับ พี่ประทวนนะซึ่งเห็นเหตุการณ์นะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยหกโมงเย็น
ตัวเขากับเพื่อนนั่งกันอยู่ที่หน้าร้านเป็นร้านขายยางนะครับ แล้วอยู่ๆรถเก๋งคันสีดำขับออกมาจากซอย
จากนั้นก็มีวัยรุ่นสามคันนะขี่จักรยานยนต์กันมารวมเก้าคนขับตามหลังกันมา แล้วขี่รถย้อนสอนเข้าซอยรถเก๋งที่ออกจากซอยเบรกไม่ทันก็ชนจักรยานยนต์ไปคันหนึ่ง ค่ะ
จากนั้นก็ถอยหลังหนีอย่างรวดเร็ว สามคันนั้นก็ขี่ไล่ตามชักปืนออกมายิงใส่อีกหลายนัด คือตอนนั้นคนในซอยก็เนี่ยร้านขายยางตรงนี้เห็นไหมฮะ เขาก็ไม่กล้ากันแล้ว ได้ยินเสียงปืนก็กลัวถูกลูกหลงแล้ว อืม
ชาวบ้านอีกคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเธอบอกเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้านนะ
เมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยทำกับข้าวอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเลย
ก็เลยวิ่งออกมาดูออกมาตะโกนเรียกลูกสองคนด้วย
เรียกให้เข้าบ้านกลัวจะถูกลุกหลง
นี่แล้วก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นน่ะ รถเก๋งสีดำกับจักรยานยนต์ก็ขับไล่กันไปอย่างรวดเร็ว
บอกตอนนั้นกลัวมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในซอยแถวหมู่บ้าน
จากนี้ไปเนี่ยไม่กล้าให้ลูกเนี่ยออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้านอีกแล้ว ค่ะ
แต่ไล่กันมาแล้วก็มีลูกพี่ค่ะเด็กก็วิ่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านก็ตกใจ
นึกว่าเขาบีบแต่ใส่ลูก เราก็ไม่ได้เกิด ไม่ไม่คาดฝันว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อยู่ในท้องที่สอนอนหนองจอกนะครับทุกผู้ชมครับพันตำรวจเอกประเสริฐสอนแจ่มภูมิกับการสอนอนหนองจอกนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนสักประมาณสองทุ่มเหตุการณ์มันเกิดช่วงนี้ประมาณหกโมงเย็น
ทุ่มเนี่ยคนขับรถเก๋งคันสีดำอายุประมาณยี่สิบปีมาลงบันทึกประจำวันบอกว่าถูกไล่ยิง
นี่พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเบื้องต้นเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะนัดมาให้ข้อมูลรายละเอียดกันอีกทีนึงนะ
ความจริงนัดวันนี้ นี่สภาพรถที่ถูกไล่ยิงเมื่อคืนสองทุ่มมาลงบันทึกประจำวันแล้วพนักงานสอบสวนนัดวันนี้ ให้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อจะแจ้งความอะไรยังไงแต่ไม่มา ยังตามตัวไม่เจอ แต่ดูเหมือนว่า พอมันมีคลิปเนี่ยเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ย
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน เหมือนกับเจ้าของรถเก๋งคันสีดำคันนี้
เขาส่งข้อความมาคุยกับเจ้าของร้านยางหรือ หรือคนที่ร้านยางที่เขามีกล้องวงจรปิดอะ ค่ะ
ประมาณว่าชี้แจงว่าที่เขาถอยเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รับผิดชอบหรือว่าจะหนี
ดูภาพใช่ไหมฮะไปชนปึ้งแล้วถอยแหละ ถอยแบบนี้
จุดใต้ตำตอหรือมันโป๊ะเชะอะไรประมาณอย่างเนี้ยเพราะกลุ่มจักรยานยนต์พวกเนี้ย
หนีเลย กลุ่มพวกนี้ก็เหมือนกับจำได้ แต่ไม่รู้คู่อลีกันตั้งแต่ไหนอะไรยังไงนะ
เหมือนกับกลุ่มพวกนี้ก็จำได้ที่ไล่ยิงเนี่ยไม่ใช่ว่าชนแล้วหนีนะ
เหมือนกับมีเหตุกันอยู่ก่อนด้วย ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ ต้องไล่ตามทั้งสองฝ่ายมาให้ข้อมูล ค่ะ
แล้วก็สอบปากคำดำเนินคดีกันอีกทีนึงนะฮะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามคลิปหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ณขณะนี้ ค่ะ อืม